เคยเห็นเยาวราชเด็กเยอะเท่านี้ไหม
เคยเห็นเยาวราชเด็กเยอะเท่านี้ไหม
คุณผู้ชมจะได้คำตอบว่าทำไมเด็กเต็มเยาวราชเลย
ไม่กับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คง
Vámonos.
โอ้ โอ้โห ส่งยังแบด

เดี๋ยวก่อน เออ ไม่ไหว แล้วใช่ไหม เสลด คือ ถ้า
แดดสักสองทีนะ เย็นอ่านไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องถึงเย็นหรอกเดี๋ยวแปดโมงก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมครับเคยเห็นเยาวราชเด็กเยอะเท่านี้ไหม
ปกติมีแต่ผู้สูงอายุมีผู้ใหญ่นะไปเยาวราช
คือเยาวราชผมว่าถ้าเด็กไม่ได้ไปกับผู้ใหญ่เด็กไม่ไปหรอก
นี่มันแบบผ่านวันเด็กไปแล้วตรุษจีนตรุษจีนยังเห็นตัวจิ๋วมา
หัวหน้าแก๊งอยู่เนี่ยเออ
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมของพวกเขา

พอไปถึงปั๊บคือบางคนอยู่ข้างหลังไง

หรือว่าบางทีก็
โอ้โหคุณผู้ชม
จังหวะที่ต้องพาลูกขึ้นขึ้นคอเนี่ยผมว่ามันสุดยอดแล้วนะ

มีคนทางการเมืองเข้าไปเยาวราชด้วยอยากดูเปล่า?

ผลเอกประยุจันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจริง

ปรากฏว่าโดนปาดแล้วดอม
คนเดิมปะเนี่ย คนเดิม พี่น้องไม่น่าทำกัน พลเอกประวิตรไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ
พลเอกประวิทย์ปาดหน้าพลเอกประยุทธ์อีกแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านไปในฐานะ

คุณดูเสื้อซะก่อนโอ้โหโอ้โห

กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีขาว

เนี่ยฮะถ้าไปทักทายชาวเยาวราชแล้วก็ช่วงบ่าย

ทักทายกันโอ้โหลุงป้อมลุงป้อมลุงป้อม

ก็อย่าลืมพักพลังประชารัฐของผมด้วยแล้วกัน

นะครับพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ

ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

อันนี้ท่านไปในฐานะส่วนตัวนะ
ไปแบบสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติก็ได้

พอลุงตู่มาถึงวันนี้

ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่อยู่ต่อ
ลุงตู่สู้สู้
อันนี้เขาตะโกนที่นู่นนะครับคุณผู้ชม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไปวัดเล่งเนยยี่ด้วย
ติดตามไปด้วยเกือบสามสิบคนมีคนนี้ด้วยเห็นไหมเห็นไหม
ใครอะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อ๋อ ไปด้วยโอ้ไปด้วยอย่างนี้ชัดแล้วล่ะ
ชัดชัดอันนี้ชัดแล้ว พลเอกประยุทธ์ท่านขอพรในเทศกาลตรุษจีน
ให้ประชาชนทุกคนมีความสุขนะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
และขอให้ตัวท่านเองทำงานประสบความสำเร็จและปลอดภัยครับ
เคลื่อนไปทางที่ดีขึ้นนี่สิ่งที่ผมขอพรทุกครั้ง อันที่สองขอให้ผมทำงานด้วยความสำเร็จและปลอดภัย นะพอแค่นั้นแหละ คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกมาถึงงานช้ากว่าปกติ

โอ้โหเมื่อกี้ชาวจีนไปพัทยายังมีรถนำเลยท่าน

ไม่ใช่เมื่อวานท่านไปนามส่วนตัว

นามส่วนตัวก็ไปเรียกพลขับเก่าแก่มา

คืออยู่บ้านขับรถมาให้มาให้อยู่นานแล้ว

หลงทาง หลงทาง

ของคนที่เขาไปไหนมาไหนมีคนนำทางนะ